ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวของพักการเมืองหลายพักนะครับ
เนื่องจากเป็นช่วงเตรียมตัวก่อนการเลือกตั้งนะครับ

จะต้องมีการเลือกตั้งหัวหน้าพักคนใหม่กันก่อนนะครับ
สมาชิกพักก็เลยอยู่ในช่วงของการหาเสียงกันอย่างเข้มข้นทีเดียว

อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์กว่า ยี่สิบ คน

นายอภิษฎเวชชาชีวะผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ให้กลับมาเป็นหัวหน้าพักอีกสมัย
ส่วนที่มองว่าการเลือกหัวหน้าพักครั้งนี้
ไม่ใช่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว
แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนอุดมการของพักนั้น
นายอภิษฎระบุต้องไปถามผู้สมัครคนอื่น
เพราะจุดยืนของตัวเองคือยึดอุดมการของพรรคที่มีมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง
แต่วันนี้สถานการณ์ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
วันนี้เป็นสถานการณ์ที่เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้น
มีโอกาสที่จะสร้างจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็คนละเงื่อนไขกัน
ต้องไปถามท่านอื่นนะสำหรับผมผมบอกแล้ว
คำถามแบบนี้ไม่ใช่คำถามที่ควรมาถามพรรคประชาธิปัตย์
คำถามควรจะกลับไปถามคนอื่นว่าจะมาร่วมกับประชาธิปัตย์สร้างบ้านเมืองไหม
เพราะประชาธิปัตย์มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับและแตกต่างจาก สี่ ปีที่ผ่านมา
และแตกต่างจากอีกสามปีก่อนหน้านั้น
ส่วนกรณีพักอื่นมีการตั้งพักสำรองไว้นั้น
นายอภิสิทธิ์ระบุว่าต้องให้กกต.เป็นผู้พิจารณาว่ามีความผิดหรือไม่
พร้อมยืนยันพรรคประชาธิปัตย์จะไม่มีการแตกสาขา
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยัน
คสชไม่มีแผนยุบพักเพื่อไทย
พร้อมย้อนถามหากไม่ได้ทำผิดกฎหมายจะกลัวเรื่องนี้ทำไม
ด้านพลตำรวจโทวิโรธเปาอินรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ปฏิเสธข่าวตั้งพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยว่า
เรื่องดังกล่าวเป็นเพียงสิ่งที่สังคม พูดกันไปเอง วัน นี้
เพียงแต่อุดมการอาจสอดคล้องกัน
ทำให้สามารถร่วมงานกันได้ในอนาคต

เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัฒน์

ก็เพราะเคารพและผูกพันกันมานาน
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไปหารือเรื่องยุทธศาสตร์ของพรรค
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ว่าที่หัวหน้าพักนำคณะลงพื้นที่
ร่วมงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบหรือวันชิงเปรต
ที่วัดภูเขาดินจังหวัดนครศรีธรรมราช

และเชิญชวนคนใต้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค
โดยมีประชาชนนับพันคนนำดอกกุหลาบมารอรับ
และมอบให้เป็นกำลังใจ

รองประธานกสทช ได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งแล้ว
เพื่อไปร่วมงานกับพักภูมิใจไทย
โดยมีรายงานว่านายเศรษฐพงศ์
จะมาเป็นหนึ่งในทีมโฆษกให้กับพัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน